เรื่องราวบนโลกโซเชียลช่วงนี้นะคะ ติดตามเรื่องของเพลงกันต่อค่ะ
หนึ่งเพลงที่กำลังถูกแชร์กันมากในสังคมออนไลน์นะคะ
เป็นบทกรรมลำล่องโดยหมอลำชวีวันดำเนิน
ศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
พร้อมด้วยเสียงแคนพื้นบ้านอีสานนะคะ
เพื่อจะแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ในวันพอได้แต่นั่งคอยรอ แงนหน้าขึ้นทองฝ่าผ้ากันให้เจ้าใสกัน สิ้นพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมมโกศนั้นหัวใจสั่นได้ฟังคำ ยามแถลงการมาหน่วยตาต่างน้องน้ำ
เพราะทุกทุกคนคอยติดตามพระอาการองค์ไทย

องค์ในหลวงเสด็จนำอยู่ฟ้าผองข้าอยู่บ่เป็นเอิง ลูกพ่อหลวงทุกทุกคนเข้าหัวใจสิหยุดเต้นว่าวุ่นวังเว เสียดายเด้ความเสียดายน้ำตาพังเป็นสา

ศิลปะพื้นบ้านที่คุณผู้ชมได้ฟังอยู่นี้ถูก
เขียว บรรยายข้อความไว้ว่า ลำล่องหรือรำยาว เป็นกลอนเป็นกลอนลำสำหรับใช้ลำในงานการกุศล งานมหรสพต่างๆ
กลอนยาวนี้อาจใช้เวลาลำเป็นชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงหรือแล้วแต่กรณีค่ะ

และครั้งนี้หมอลำชวีวันดำเนิน ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้า
พร้อมด้วยพงศพรอุปนิหรืออ้นแคนเขียวศิลปินพื้นบ้านอีสาน
ได้ร่วมแรงใจขับร้องบทกลอนลำล่อง ซึ่งประพันธ์โดยอาจารย์จักรินสร้อยสูงเนิน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชมกว่า เก้าหมื่น ครั้งแล้วค่ะ
ด้านอ้นแคนเขียวนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยเนื้อหาของบทกรรมลำล่องจะเล่าถึงเรื่องราวพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ภาคอีสาน
รวมถึงเรื่องราวความรักของประชาชนที่มีต่อพระองค์ท่านด้วยค่ะ